นี้การประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้นะ
แต่ว่านายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่กันก่อน
ก็ไปราชบุรีแล้วก็ไปประชุมคอรมอลพรุ่งนี้ที่กาญจนบุรี
โรงเรียนเขาปิดหรือไม่ปิดฮะ สามโรงเรียนเขาก็ไม่ปิดแล้วนะฮะแต่ว่า ก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการจราจรนะครับ เออนั่นน่ะสิ ค่ะ
ดังนั้นไปติดตามครับกรณีที่นายกรัฐมนตรีนำพื้นที่คณะเนี่ย
ลงพื้นที่ที่ราชบุรีติดตามจากทีมข่าวของเราคุณสิริวัณทักษ์ลักษัตริย์นะครับ

ค่ะการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนอกสถานที่ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในรอบ ห้า เดือนหลังจากที่ได้มีการตั้งรัฐบาลนะคะ
ก็เลือกที่จะมาประชุมที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โดยในวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
โดยก็ได้เน้นย้ำถึงแนวทางในการทำงานของรัฐบาลนะคะ
ว่าจะมุ่งทำงานเพื่อที่จะให้ประชาชนพ้นจากความยากจนค่ะ
ช่วงเช้าค่ะพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้นำคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดราชบุรี
และได้พบปะกับประชาชนที่โรงยิมเนเซียมองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีค่ะ
พร้อมกับเป็นประธานศักดิ์ขีพยานที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์หรือที่อยู่อาศัยในพื้นที่เป้าหมายการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์ก็ได้กล่าวกับประชา
รัฐบาลพยายามที่จะแก้ปัญหาความยากจน โดยการพัฒนาคนพัฒนาพัฒนาเทคโนโลยีการศึกษาค่ะ มีการใช้เทคโนโลยีใน แต่ทุกวันนี้นะคะกลับพบว่ามีการใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิดทางการโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นทางโซเชียล
บางครั้งการแชร์โดยไม่รู้ข้อเท็จจริงเหล่านี้ก็กระทบและเป็นปัญหาต่อการทำงานของรัฐบาลค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็ยังกล่าวอีกว่านะคะวันนี้ได้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
และตนก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเช่นกัน ดังนั้นจึงต้องนำเอานโยบายของทุกพรรคมาร่วมกันทำงานค่ะ
ส่วนภารกิจของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ก็จะเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อติดตามรับฟังปัญหาและตรวจเยี่ยมโครงการจัดระเบียบแพหลังจากที่กรมเจ้าท่ามีแผนจะผลักดันเรือนแพทั้งหมดให้เข้าไปจอดภายในคลองไส้ไก่ค่ะ
และนอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็จะส่งมอบบ้านพักให้กับผู้ที่เคยพักอาศัยในเรือนแพและสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำแม่น้ำแคว จำนวนหกสิบครอบครัวค่ะ
ส่วนในช่วงค่ำวันนี้นะคะอย่างที่ วันนี้นะคะจะเป็นวันลอยกระทงนะคะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการลงพื้นที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีค่ะก็จะร่วมกันลอยกระทงกับชาวจังหวัดกาญจนบุรีในงานประเพณีลอยกระทงที่ท่าเทียบเรือเทศบาลเมืองกาญจนบุรีค่ะ
ซึ่งปีนี้ค่ะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็รณรงค์เชิญชวนประชาชนให้ใช้หนึ่งกระทงต่อหนึ่งครอบครัวเพื่อทำให้แม่น้ำลำคลองมีความสุขและความใสสะอาดค่ะ
ต้องจับตาดูนะคะการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนอกสถานที่ของรัฐบาลในวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีจะมีการพิจารณาอนุมัติงบประมาณรวมถึงโครงการสำคัญสำคัญที่จะพัฒนาภูมิภาคให้เจริญก้าวหน้าเทียบเท่ากับภูมิภาคอื่นค่ะศิรรักษ์สัตว์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดราชบุรีค่ะ ขอบคุณทีมข่าวการเมืองเราด้วยนะครับติดตามเรื่องการประชุมครม.นอกสถานที่นะครับ อืมอ้าวคุณผู้ชมได้ลอยกระทงร่วมกับนายกรัฐมนตรีนะบุคคลที่คนไทย
อยากลอยกระทงด้วยมากที่สุดนะคะ